อาข่าคุณขาประเพณีนี้คนดูอย่างเราลุ้นระทึกตามไปด้วยเลยนะคะ
นี่ทั้งลุ้นระทึกทั้งหวาดเสียวแทนนิดนึงปนสนุกสนานตามไปด้วย

ไปลองมาแล้ว เออแล้วเขาบอกว่ามีเรื่องเล่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งชิงช้าอย่างนี้
ถูกต้องคือเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าประเพณีโลชิงช้าของชาวอาขานะคะ
ซึ่งการแกว่งชิงช้าที่เราเห็นเนี่ยชาวอาขาเขาจะเรียกพิธีนี้ว่าโจ้หมา
โจ๊มาคือสำเนียงอาจจะไม่ได้นะคุณผู้ชมนะประมาณนี้นะ
โดยประเพณีโลชิงช้าอันนี้นะคะถือว่าเป็นงานเทศกาลปีใหม่ของชาวอาคา
เขาจะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมไปจนถึงต้นเดือนกันยายนนะคะ
จัดขึ้นเพื่ออะไรล่ะก็เป็นการรำลึกถึงเทพธิดาเทพยดานะคะ
เป็นผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์ให้กับพืชพันธัญญาหาร
เขาบอกว่าถือว่าเป็นเกียรติของสตรีเลยนะ
เพราะว่าเทพธิดานี้เป็นเทพธิดาผู้หญิงนะคะ

ซึ่งหญิงอาขาเนี่ยคุณรู้ไหม
เขาจะใช้เวลาเตรียมชุดเพื่อเทศกาลนี้โดยเฉพาะ
เป็นเทศกาลที่แบบว่าสำคัญมาก
ซึ่งในงานนี้นะคะมีทั้งหมดสี่วันนะคะ
จ่าแบร์จะเป็นการเส้นไหว้บรรพบุรุษ
วันที่สองก็คือสร้างชิงช้าค่ะ
จะรวมกับชาวบ้านมาช่วยกันสร้างชิงช้า

ส่วนวันที่สามก็คือวันล้อดาอาเผลนะคะ
คือจะเป็นวันเลี้ยงฉลองล้อดาอาแผ่วนี่เป็นวันเลี้ยงฉลอง
และวันที่สี่วันสุดท้ายก็คือจ่าสา
วันจาศาเนี่ยในวันนี้จะมีการโล้ชิงช้า
เขาบอกว่าจะโล้ชิงช้าจนตะวันตกดิน
แล้วก็จะเก็บข้าวของที่นำมาประกอบพิธีไปด้วย
ถือว่าเป็นประเพณีพิธีโบราณของชาวอาขาที่หาดูได้ยาก
แล้วตอนที่คุณไปโล้ชิงช้ามีความเชื่อยังไง?

ก็สนุกดีแต่ว่าเออเอาลงหน่อยลงไม่ได้
เพราะว่าโลทีนี่คือสูงมาก

เหมือนแบบว่าให้ให้ผู้ชายได้มาเห็นหญิงสาวชาว

แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เป็นยังไง
ยังโล้ไม่เลิกเลยค่ะดิฉัน

ไปโล้มาหลายที่แล้วเหมือนกัน

ตองเขาเริ่มมีการแซะคุณแล้วนะ

นี่ก็คือเป็นบรรยากาศกันแบบว่า
เขาเรียกว่าเทศกาลแบบขึ้นปีใหม่ของชาวอาขาเขา

ตามชาวอาคารในแต่ละชุมชน

ก็สามารถไปดูได้ช่วงปลายเดือนสิงหานะคะ

ถ้าคุณกล้าพอ ดิฉันลองแล้ว สนุกดีอุ๊ย จริงมันมันเออ
มันสูงมันเหมือนกับไวกิ้งอย่างนี้ไหม
มันหวาดเสียวแต่ว่ามันจะเหมือนเราต้องนั่งคล่อมแล้วก็จับ

ไม่เหมือนชิงช้าเด็กที่มันมีเก้าอี้มีพนักพิง
เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้องนั่งคล่อมเอาขาคล่อมไป
ใช่ไหมโอ้โหตายแล้ว จับไว้
ดีแต่ว่าช่วยเอาลงหน่อย

แล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าน่าจะไม่ค่อยได้ดูกัน
เอามาให้ดูคุณผู้ชมได้ดูกันตรงนี้นะคะ